โชคกับทนอย่างอ่อนหลาย
เข้าสู่รายการเกมต่อชีวิตครับคุณผู้ชมครับวินาทีที่สำคัญมาถึงแล้วที่ครอบครัวของคุณเอกจากจังหวัดชนบุรีนะครับ
จะต้องร่วมแรงร่วมใจกันตอบโจทย์สี่ข้อเพื่อพิชิตเงินสูงสุดหนึ่งล้านบาทร่วมเป็นกำลังใจกันนะครับ
พี่เอกเตรียมตัวมาดีมากน้อยแค่ไหนนั่งก่อนครับ

ไม่ได้หวังอะไรมากมายครับ ล้านหนึ่ง

เฮ้ยหวังไว้ก่อนดีแล้ว เผื่อฟุก
เผื่อฟุกนะ เอาล่ะร่วมแรงร่วมใจกันนะครับ ครับ
ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญคุณเอกมาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ
เดี๋ยวจะต้องตอบคำถามแล้วรู้สึกไงบ้างตอนนี้

คุณเอกครับเดี๋ยวเราจะมีคำถามทั้งหมดห้าเรื่อง
คุณเอกต้องเลือกก่อนว่าจะตอบเรื่องไหนเป็นเรื่องแรก
ข้อแรกเก็บเรื่องที่เหลือไว้ให้กับสมาชิกในครอบครัว
ครับ โชคดีนะครับ ถ้าพร้อมแล้วมาดูคำถามทั้งหมดห้าเรื่องพร้อมกันเลยครับ
คำถามทั้งหมดห้าเรื่องมีดังนี้เรื่องที่หนึ่งป่อเปี๊ยะ
เรื่องที่สองจังหวัดชนบุรีเรื่องที่สามสุนารีราชศรีมา
เรื่องที่สี่น้องเป่าเป่า เรื่องที่ห้าบ้านของเรา จังหวัดชลบุรีครับ
คุณเอกเลือกเรื่องจังหวัดชนบุรีครับ
เป็นคนชนบุรีโดยกำเนิดไหมครับ เกิดอำเภออะไรครับ ครับ
บางละมุงครับ เอกสถานที่ท่องเที่ยวดัง ๆ ที่ชลบุรีของเรามีอะไรบ้าง
ทะเล แล้วก็งานประเพณีวิ่งควายอะไร แล้วมีที่ไหนอีกบ้างคุณ
เกาะอะไรต่ออะไรมีไหมเกาะก็มีครับเกาะลอยเกาะศรีชัง
คุณไปเที่ยวมาหมดทุกเกาะยัง ไม่เคยไปเลยครับมีแต่เกาะเมียเกาะ
แต่พูดนึกว่ามีแต่เราคนเดียวนะเอกเป็น ก็มีทะเลนะครับ
มีบางแสนมีพัทยาที่ไปเที่ยวกันได้เกาะต่างด้วยเกาะล้านก็มี
ครับ เกาะสากเกาะคลกพร้อมไหมพี่เอก พร้อมครับ
ถ้าพร้อมแล้วสมาธิดีนะครับเพราะคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ชื่อเกาะใดต่อไปนี้ไม่ได้อยู่ในหมู่เกาะไผ่
ตัวเลือกที่หนึ่งเกาะหูช้างตัวเลือกที่สอง
เกาะกลึงบาดาน ตัวเลือกที่สามเกาะเหลียง
ตัวเลือกที่สี่เกาะมารวิชัย มันเป็นคำถามที่อยู่ใน
จังหวัดของผมนี่แหละครับแต่ผมไม่รู้จักครับ ถ้าพร้อมแล้ว
คุณเอกเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ ข้อสี่ครับเกาะมารวิชัยครับ
ตัวเลือกที่สี่เกาะมารวิชัยครับ
คุณเอกยังไม่หมดหน้าที่จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
เลือกคุณเจี๊ยบครับ แล้วจะเลือกเรื่องไหนให้คุณเจี๊ยบขึ้นมาตอบ
ตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสี่เรื่องครับก็คือเรื่องป่อเปี๊ยะ
เรื่องสุนารีราชศรีมาเรื่องน้องเป่าเป่าเรื่องบ้านของเรา
เรื่องป่อเปี๊ยะครับ ทำไมเลือกเรื่องป่อเปี๊ยะให้คุณเจี๊ยบครับ
ก็เมียทำถนัดที่สุดแล้วครับ คุณเจี๊ยบถนัด
ครับ ครับ กำลังใจเด็กน้อยปรบมือให้ แสดงว่าโดนใจเขา ว่า
พ่อเลือกเรื่องนี้ให้แม่ นะครับขอให้โชคดีนะครับ ครับ
ขอเชิญคุณเจี๊ยบมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
ค่ะ
ทำมานานหรือยังป่อเปี๊ยะ พี่เจี๊ยบ สี่ห้าเดือนนี่แหละ
ปกติใครช่วยทำบ้างเอ่ย ก็มีแฟนมีเอกช่วย แล้วก็ลูกสาวเห็น
ไอ้เป่าเป่าก็ช่วยด้วย ค่ะ ก็เป็นบางครั้งบางทีก็ช่วยให้พูดอย่างเงี้ย
อย่าทำค่ะเปล่าอย่าทำลูกอย่าเล่นอย่าอะไรอย่างนี้

เอาละคำถามนี้ก็เกี่ยวกับอาชีพที่พี่เจี๊ยบและครอบครัวกำลังทำอยู่

ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญอุปกรณ์สำหรับโจทย์ข้อนี้ครับ
มีไส้ป่อเปี๊ยะผัดแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับ
แล้วก็จะมีแป้งโรตีสำหรับห่อนะครับถาดสำหรับใส่แล้วก็เสิร์ฟได้เลย
นี่คือตัวอย่างนะฮะพี่เจี๊ยบประมาณนี้

บาท แต่ที่ร้านเราเป็นไงกว่านี้
ก็แน่นอร่อยแล้วก็น้ำจิ้มรสเด็ดด้วย
ตอนนี้เดี๋ยวเราจะมีเวลากำหนดให้พี่เจี๊ยบทำคนเดียวไหวไหม

ขอเชิญคุณเอกมาเป็นผู้ช่วยครับ
เพราะปกติเนี่ยเวลาเขาไม่อยู่เราก็ห่อถูกป่ะ

คุณผู้ชมครับโจทย์สำหรับเรื่องนี้ก็คือ
ห่อป่อเปี๊ยะจำนวนยี่สิบชิ้นภายในเวลาสามนาทีครับ
โอ้โห
ความยากก็อยู่ที่ตรงห่อไม่ให้ไส้มันทะลักออก
ป่อเปี๊ยะต่อชีวิตค่ะสู้ค่ะ

ขอเรื่องอีก

พอแล้วเอก

มาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปสมาชิกในบ้านเหลืออีก๓ท่านด้วยกัน

หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า
อีกอันหนึ่ง

ครบแล้ว

เปาครับ เขาน่าจะรู้

เปาเปา ค่ะ

ปีหน้าก็หกขวบแล้วนะ ค่ะ
หน้าหนูต้องหกขวบให้ได้นะลูก

รู้จักค่ะ

อืมยังไม่รู้

นะลูกนะเพราะว่า

คือภาพคอสติสที่แขวนอยู่

ที่สามภาพที่สามและตัวเลือก

แรกเป็นตัวสีฟ้า

ด้วยค่ะ ข้อที่สองภาพ

ที่สองภาพที่สองครับ

คนต่อไปลูก ย่าพันธุ์ ย่า

น้องเป่าเป่า

ต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
จ้า
จ๋า ถ้าเป็นย่าเลือก

ว่ายัง

อ่าบอกว่า

ไว้นะครับคำถาม

ผ้า

ตรงกลางของโต๊ะมีคนถือ
รื่องดนตรีกี่คนตัวเลือกที่หนึ่งสองคน
ตัวเลือกที่สองสามคน
ตัวเลือกที่สามสี่คนและตัวเลือกที่สี่ห้าคน
ข้อนี้ย่าไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่
ถ้าเปาเปาตอบเองต้องตอบได้ดีฟาย่า
เอาข้อหนึ่งสองคน
ตัวเลือกที่หนึ่งสองคนครับ

เพราะฉะนั้นมาลุ้นกันช่วงหน้า

ครอบครัวของคุณเอกจากจังหวัดชนบุรี

ทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาทได้หรือไม่
สักครู่เดียวในเกมต่อชีวิตครับ

ออกแล้วแต่มือเร็ว

หนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่น